พาคุณผู้ชมไปดูพระอีกรูปหนึ่งต้องบอกว่าเป็นอดีตพระแล้วล่ะเพราะว่าก็ถูกแฉจนสุดท้ายก็ต้องลาสิกขานะคะคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเคสที่ถูกแฉจากเรื่องราวในอดีตเหมือนกัน แต่ในอดีตนั้นก็ได้บวชเป็นพระแล้วโ อ้โหเรื่องนี้เจ้าคณะเองออกมาพูดเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเกิดในอดีตกี่ปีกี่สิบปีมันก็มันก็มีผลถครับ อืมึงอนาคต
เหมือนจะพูดคำว่าเอ้าเธอไม่ได้ ก่อนที่จะแพนมุมกล้องไปตรงหว่างขาแล้วพูดอีกว่าโอ้เธอเนี่ย
อันนี้ไม่รู้นะไม่รู้คุณผู้ชมได้ดูกันหรือยังนะคะอันนี้อ่านตามสคริปต์เลยนะ
หลังจากนั้นก็มีพวกข้อความลามกส่งของลับให้พระรูปนี้แลกกับเงินสองร้อยบาท
พระตอบไปว่าถ้ามานอนด้วยให้เงินเยอะกว่านี้อีกนี่เห็นไหม
ผมขอสองร้อยก่อนนะครับจะไปเอารถตอนนี้มอไซค์อ่าเดี๋ยวถามคนโอนก่อนครับโอเคครับ
ทีนี้ข้อมูลจากนี่เห็นไหมถ้าวันเสาร์มานอนด้วยจะให้เยอะกว่านี้
ข้อมูลจากพลเมืองดีบอกว่าเป็นกรณีเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่ชอบผู้ชาย
ชอบล่อลวงเด็กนักเรียนไปล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ให้เงินปิดปากทำมาหลายปีแล้ว
เด็กก็อายไม่กล้าบอกผู้ปกครองกลัวเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
เพราะว่าที่นี่เนี่ยพระอาจารย์ชอช้างคนนี้เนี่ยอยู่แถวอำเภอน้ำพอง
ชอบศักยันต์ทำเสน่ห์มีเด็กๆเยาวชนนักเรียนไปสักกันเยอะ เมื่อเช้าค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปวัดโพสีที่บ้านโคกสูงในอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ให้พระอาจารย์โชคดูแล้วก็อ่านข้อความเจ้าตัวก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ
แล้วก็อธิบายว่าคลิปนี้มันนานแล้วเกิดขึ้นสิบกว่าปีแล้ว
เจ้าคณะอำเภอก็ตอบกลับมาทันทีว่าไม่ว่าจะกี่ปีกี่สิบปี
มันก็ไม่หายจากพฤติกรรมมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่ควร
แล้วก็เทศสั่งสอนพระอาจารย์โชคค่ะ ซึ่งพระอาจารย์โชคก็พยายามอธิบายนะคะว่า
เรื่องนี้เนี่ยมีการลงโทษทางพระวินัยไปแล้วแล้วเขาก็กลับมาบวชเนรอีกครั้ง
ก่อนจะมาเป็นพระจำวัดที่วัดโพศีบ้านเกิด เจ้าคณะอำเภอมองว่า
ทำแบบนี้เป็นการเลี่ยงบาลีเลยศึกค่ะ
ให้ศึกโดยใช้อำนาจของคณะสงฆ์นะคะ
พอศึกเสร็จก็ถูกคุมตัวไปขึ้นรถตำรวจเลยนะคะ
ซึ่งอดีตพระอาจารย์โชคก็ยอมรับว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องจริงแต่เกิดขึ้นนานแล้ว
ที่เกิดขึ้นตอนที่เราเป็นเณรหรือว่ามันเป็นเป็นฆราวาสปกติเหรอครับ เออ สิบกว่าปีเหรอครับที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปอะ ตอนนั้นเราบวชเป็นเณรหรือว่าเป็นเป็นฆราวาสอยู่ เออสิบกว่าปีแล้ว ตอนนั้นเป็นเณรแค่ปีเดียว
ด้านพนักงานสพอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
ก็บอกนะคะว่าตำรวจเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
ถ้ามีผู้เสียหายก็สามารถเข้ามาแจ้งความได้
ด้านพระลูกวัดโพศีก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
พฤติกรรมของอดีตพระโชคเนี่ย
เท่าที่ทราบก็คือเป็นหมอธรรม
ทำเสน่ห์ดูดวงรักษาคน

รู้แค่ว่าชอบมีเด็กผู้ชายมาหาเยอะ เห็นมีคนป่วยมีเด็กน้อยมีวัยรุ่นน่ะ เขาจะออกมาเล่นนำเรา
นมาหลาย เตรียมคุยแล้วกันเลยมามาเป็นกลุ่มนะเด็กหน่อย เด็กหน่อยอายุประมาณเป็นเด็กหน่อย พวกคนนุ่มนี่แหละ นายลำพูนศรีวงศาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ก็บอกว่าพระโชคเนี่ยก็มีปัญหากันมาหลายครั้งแล้ว

ยิ่งการเปิดกุฏิเปิดสำนักศักยันต์เนี่ย
โอ้โหชาวบ้านในพื้นที่เขาไม่เห็นด้วยเลยนะคะ
เพราะว่าเด็กหลายคนมาหาพระโชคมาดูดวงทำเสน่ห์
โดยเฉพาะกับเด็กผู้ชาย

ใช่ก็คือไม่ได้เป็นพระตั้งแต่วันนั้นแล้วอะค่ะ

แต่งงนะที่บอกว่าโดนลงโทษทางพระวินัยไปแล้ว

ความจริงควรจะมีกฎทางทางอาญาของสงฆ์
ถ้าคุณปราชิกเนี่ยมันควรจะมีบทลงโทษเลย